ที่สุดใบรับรองการเป็นแพทย์แผนไทย

หมอแสงรับไว้หมอแสงก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก
หมอแสงบอกก็รอแบบนี้มานานแล้ว
แล้วก็แจกยามาตั้งสิบสองปีแล้ว
สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือการผลิตยาและแจกต่อในรอบต่อไป

เพราะว่าที่แรกบอกว่ามีนาคมจะไม่แจกแล้ว
ก็ถ้าไม่ได้รับใบรับรอง
แต่ทีนี้ถ้าใบรับรองมาส่งตรงมาจากกระทรวงมาถึงมือแล้วก็โอเค
ทีมข่าวของเราก็ตามลงไปถึงบ้านของหมอแสง
แทบจะไปกินไปนอนอยู่ที่บ้านคุณหมอแล้ว
ในช่วงที่กระแสข่าวกันดังอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ช่วงของการแจกยานะ

ผู้สื่อข่าวของเราตามไปสอบถามหมอแสง
เรื่องของหนังสือรับรองเป็นหมอพื้นบ้าน

ก็ทราบว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ได้ส่งเอกสารมาให้กับทางบ้านหมอแสงแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
เมื่อวานนี้มันมีข่าวออกมาว่าหมอแสงยังไม่ได้รับนะ
พอเช็คไปเช็คมาโอเคได้รับเรียบร้อยแล้ว
เป็นใบนี้ ใช่หมอแสงบอกว่าหลังได้รับเอกสาร ออกมาเรียบร้อยค่ะ

ผู้ที่มีความสุขก็คือผู้ที่ได้กินยาต่อเนื่องมากกว่านะครับ
เนื่องจากยาเนี่ยเอาไปขายไม่ได้ก็แจกประชาชนอย่างเดียวนะครับ
นอกสถานที่ก็ไม่ได้แจกมาสิบสองปีแล้วเป็นเรื่องปกติ
ก็จะไม่หยุดแจกนะครับเพราะว่าสงสารชาวบ้าน
ตอนนี้คนที่สบายใจก็คือคนกินครับ
เพราะว่ายาไม่ใช่ยาเถื่อนนะฮะฟังเสียงหมอแสงครับ
เฉยๆอะพอได้ก็ไม่ได้ผมไม่ได้มีอะไรนี่
จริงได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ผม มีความสุขก็คือคนกินยาสบายใจ
ไอ้ผมได้ไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะ ขายก็ไม่ได้แจกนอกสถานที่ก็ไม่ได้
ถ้าผู้ป่วยอยากจะกินจริงๆคิดว่ายาช่วยได้ก็มา
ถ้าคิดว่ากินแล้วกลัวอย่ามาเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวซะอีกนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมา ผมก็แจกมาสิบสองปีแล้ว เราเริ่มตามปกติ
ใครจะไปกล้าหยุดสงสารชาวบ้านผมมีน้ำใจ

เออ เอาสบายใจจริงๆสบายใจนะมันอยู่ที่คนกินไม่ได้อยู่ที่ผม ตอนนี้สบายใจแล้ว
ว่ากินยาไม่ใช่ยาเถื่อนเว้ย มันอาจจะดีขึ้นนะเนี่ยกำลังใจมันมาไง
อารมณ์เสียไปงั้นแหละ ก็สบายใจแล้วนะฮะ

แต่ว่ามันมีความเข้าใจผิดตอนนี้มีผู้ที่ไป
ลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองปราจีนบุรี
เพื่อจะไปลงบันทึกว่าถ้ากินยาแล้วเป็นอะไรอย่างนั้น
เหมือนการรับรองนะว่าไม่เอาผิดนะฮะ
ปรากฏว่าพอไปลงบันทึกแล้วนึกว่าจะได้รับยาเลย

ใช่ฮะนี่ครับก็เลยต้องชี้แจงกันหน่อยนะครับ
การไปลงบันทึกประจำวันเพื่อจะรับใบมา
และถึงจะเอาใบนั้นไปรับยาที่บ้านหมอแสง
หมอแสงก็จะแจกทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ของต้นเดือน

หมอแสงจะแจกวันเสาร์ที่ สาม วันอาทิตย์ที่ สี่ นะคะ
แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะฮะ

เอาไปพร้อมกับเอกสารประจำตัวของท่าน
บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ
ถ้าเป็นผู้ป่วยก็บัตรผู้ป่วยอะไรนี้เอาไปด้วยนะครับ
ถ้าเป็นญาติก็ต้องเอาบัตรประชาชนตัวจริงของท่าน
เอาบัตรตัวจริงของผู้ป่วยไปด้วย
เพื่อแสดงสิทธิ์การรับยานะฮะ

หลายคนก็ให้ความสนใจไปรับกันเป็นหมื่นคนเลยนะคะ